เราเล่าข่าวว่าไปเจอศพของผู้หญิงที่เป็นดาวซินโดรม

คือมันโหดมากจริงนะ
ผู้หญิงเนี่ยสภาพคือโดนข่มขืนคอหักถูกจับกดน้ำ
จิตใจคนที่ทำเนี่ยทำด้วยอะไร
ล่าสุดข่าวนี้นี่คือจับตัวคนทำได้แล้วด้วยนะคะเนี่ยเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
ซึ่งคดีนี้เราเล่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นางสาวซิมบางจันทร์เธอเป็นดาวนซินโดรม
หายตัวออกไปจากบ้านที่อยู่ที่อำเภอเมืองปฐุมธานี
ตั้งแต่ช่วงประมาณเก้าโมงเช้าของวันที่สิบสามกันยา

เพราะว่าพี่สาวแล้วก็ทางญาติออกตามหาจนกระทั่งพบเป็นศพ
ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจเขาแกะรอยกล้องวงจรปิดไง
ก็เห็นว่าช่วงเช้าวันที่เกิดเหตุมีผู้ชายคนนึง
เป็นชายต้องสงสัยที่ใส่เสื้อดำกางเกงขายาว
พาตัวนางสาวซิมออกจากบ้าน
แล้วพอมาเจอเป็นศพตำรวจก็เลยคิดว่า
ผู้ชายคนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดลูกศรแดงเนี่ยค่ะ
เป็นผู้ต้องสงสัยต้องไปตามหาตัวมาให้เจอนะคะ
แล้วก็จากการสอบปากคำชาวบ้านชาวช่องที่อยู่แถวนั้นนะฮะ
เขาก็มีชาวบ้านนะที่ให้ข้อมูลอยู่นะครับ
ชาวบ้านก็คือนายสมยศอายุสี่สิบเก้าปีเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ทั้งหมดสี่คน
ตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าของวันที่สิบสามกันยายนนะครับ
แล้วก็พบนางสาวซิมผู้ตาย
เดินออกมาเก็บขยะใกล้วงเล่า

ทีนี้นายสมยศแล้วก็ในกลุ่มที่กินเหล้าอยู่

เพราะทุกคนแถวนี้รู้จักผู้ตายดี
ว่าผู้ตายจริงไม่ได้มากินเหล้าในวงนะ
แต่ชอบมาเก็บขยะและเอากลับไปที่บ้าน
ทีนี้ในวงเล่าเขาก็ไล่ผู้ตายเอากลับบ้านซะกลับบ้านซะนะครับ
จากนั้นนะฮะในกลุ่มของวงเล่าก็เลิกกินเหล้ากันประมาณสิบโมง

คนที่คาดว่าจะเป็นคนก่อเหตุ
ก็คือนายรุธที่ตอนแรกอยู่ในวงเล่าเนี่ยนะคนเสื้อดำเนี่ยนะฮะ
ก็เดินตามนางสาวซิมไป
ส่วนคนในวงเล่าก็แยกย้ายกันไปพัก
แล้วก็มาทราบเรื่องอีกทีตอนที่พบศพนางสาวซิม
และตำรวจก็มาสอบปากคำก็เลยให้ข้อมูลไปแบบนี้
ตำรวจก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบด้วย
พบว่านายรุธน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย

แล้วนายรุธเนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคุณผู้ชม

ทีนี้พอตำรวจจับกลุ่มตัวมาเนี่ยนะก็สอบในรุดเบื้องต้น

ตัวของในรุ๊ดตัวผมเสพกัญชาแล้วก็ดื่มเหล้าด้วย
พอเลิกกินเหล้าเสร็จแล้วก็ช่วงสิบโมงไง ครับ
แบบที่คนที่อยู่ในวงเล่าเขาบอกเลยนะ
ในรุ๊ดก็เอากางเกงไปให้นางสาวซิมที่บ้าน

เขาบอกแบบนี้เขารู้จักกับนางสาวซิม
ทีนี้พอเอากางเกงไปให้ที่บ้านอันนี้ก็ตรงกับทางพี่ชาย
พี่เขยที่เขาบอกว่ามีผู้ชายมาหาที่บ้าน
ทีนี้ค่ะตอนเอากางเกงไปให้เนี่ยตัวนายรุธเขาบอกว่าเขามีอารมณ์ทางเพศ
ออกอุบายหลอกล่อให้นางสาวซิมมานวดให้หน่อย

ทีนี้พอเดินมามาถึงจุดที่เกิดเหตุ
มันก็เลยเป็นภาพเหตุการณ์นี้นะฮะ
นายรุธไปหาที่บ้านแล้วก็เดินนำไปก่อน
หลอกล่อให้นางสาวซิมไปนวดให้นี่เห็นภาพคนข้างหลังไหมฮะ

ปรากฏว่าในรุ๊ดก็ข่มขืนนางสาวซิม

พอเสร็จแล้วเนี่ยฝ่ายหญิงตอนนั้นนางสาวซิมยังไม่ตายนะ

มีจังหวะที่กระชากแล้วก็จับนางสาวซิมเนี่ยเหวี่ยงกระเด็น

หัวนางสาวซิมไปฟาดกับต้นไม้จนนิ่งไปเลย
ตัวในรุ๊ดเห็นตอนนั้นพยายามเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น

ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงจับกดน้ำค่ะ

หลังจากนั้นในรุ๊ดเนี่ยนะกลับบ้าน
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนผ้าเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาบอกว่าจนกระทั่งช่วงดึกเนี่ยนะฮะก็เห็นคนมามุงดูที่เกิดเหตุ ตัวเขาก็เห็นนะคุณนะ เขาก็เดินมาดูด้วยเหมือนกันแล้วเขาก็กลับบ้านไป จนกระทั่งนะฮะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับค่ะ อืม นี่แหละ
เชิญตัวไปสอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวมา
แล้วก็ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มเขาทันทีนะครับ
พร้อมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
เขาก็เลยต้องให้การรับสาภาพว่าเป็นผู้กระทำนั่นเองนะครับ
แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าในช่วงเวลาเที่ยงเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะทางด้านของพลตำรวจตรีชยุทธ์มารยาท
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมด้วยภูมิกับการสพปากคลองรังสิตนะครับ
จะนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวและทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
คุณเชื่อไหมถ้านำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ต้องกันตัวให้ดีระวังจะถูกรุมประชาธรรม
เพราะว่าญาติของผู้ตายเขาโกรธแค้นมากนะ
ใช่ค่ะอย่างพี่สาวของผู้ตายเนี่ยนะคะ
คือก็เล่าทั้งน้ำตาเล่าทั้งน้ำตาเลย

ตอนที่หมอชนะสูตรคือหมอเรียกไปคุยเลยนะ
เรียกพี่ไปคุยแล้วก็ถามพี่ว่าเนี่ยจะรับผลการผ่าพิสูจน์ได้ไหม
แล้วตอนนั้นพี่สาวก็บอกเลยนะว่ารับได้ทุกอย่าง

แต่พี่สาวคนกลางบอกไม่ไหวแล้วใครมาฆ่าน้อง
แต่พี่สาวคนโตบอกว่าหมอขอดูผลชนะสูตรหน่อย
ใช่ค่ะแล้วหมอก็เลยสรุปให้ฟัง
ก็เลยรู้ว่าในกระเพาะอาหารของน้องสาวเนี่ยนะ
มีชิ้นส่วนพวกรากย่าใบไม้

ทีนี้ที่ทางทวันหนักทางอวัยวเพศ

ใช่แล้วกระดูกต้นคอก็หักด้วย
ทีนี้คือพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
ตัวพี่สาวพอได้รู้ว่าพี่สาวโกรธแล้วก็เครียดแค้นมาก
แล้วเมื่อวานนะฮะพอรับศพไปทำพิธีที่วัดนะคุณนะ
แล้วก็ช่วงของการรดน้ำศพเนี่ยพี่สาวคนกลางเนี่ย
รูปตัวน้องที่กลายเป็นศพแล้วที่ไม่มีชีวิตแล้วนะครับ

บอกว่ารับไม่ได้จริงใครมันมาทำกับน้องเราแบบนี้
ถ้าคนมาทำนะมันตายไปขอให้มันไปเกิดเป็นหมาห้าร้อยชาติ
คุณผู้ชมขออภัยแบบนี้เพราะว่าตัวพี่สาวคนตายเนี่ย
เขาสาบแช่งจริงให้คนทำไปเกิดเป็นหมาห้าร้อยชาติ
มันรับเวรรับกรรมแล้วก็จะไม่อโหสิกรรม
ให้ผู้ก่อเหตุโดยเด็ดขาดเพราะถือว่าน้องเป็นดาวนซินโดรม
น้องร่างกายไม่สมประกอบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
คนทำมันยังกล้าทำได้ขนาดนี้นะครับ
แล้วก็สุดท้ายฝากไปถึงตำรวจให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และจะไม่มีการให้อภัยไม่อโหสิกรรมอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ในช่วงเที่ยงนี้ก็ต้องกันไว้ให้ดีแล้วฮะ
เพราะว่าทางญาติแล้วก็ชาวบ้านเขาโกรธแค้นนะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกโอ้โหไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
พอเกิดเหตุการณ์ไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะฮะ
แล้วก็รู้แล้วล่ะนายรุธน่าจะเป็นคนทำ
แล้วก็เป็นคนทำจริงเพราะชาวบ้านบอกว่านายรุธนะคุณ
เวลาที่กินเหล้าทีไรนะมักจะออกอาการ
ออกอาการยังไงรู้ไหมฮะ ทำร้ายร่างกายคนอื่น

มีครั้งหนึ่งเหมือนเอาไม้ไปฟาดคนในวงเล่า
จนคนในวงเล่าเขาแบบบาดเจ็บสาหัส

เออนะฮะชาวบ้านเขาบอกแบบนี้เลย
บอกว่ากินเหล้าแล้วอารมณ์อาการมันเปลี่ยน
ใช่ค่ะแล้วก็จากการจับตัวคนก่อเหตุครั้งนี้ได้

ภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยแล้วก็คนที่ร่วมวงเล่าด้วย
เพราะเขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าเห็นไงว่ามีผู้ชายถอดเสื้อ

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็มีการไปตรวจสอบตั้งแต่เมื่อวาน
ก็เจอหลักฐานที่เป็นเสื้อยืดคอกลมสีขาวของผู้ตาย
แขวนอยู่บนต้นไม้เขาก็เก็บทุกอย่างเป็นหลักฐาน
ทีนี้เมื่อคืนนะคะครอบครัวผู้ตายเขาก็มีการสวดศพเป็นคืนแรกนะ

นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกฮะญาติไม่อโหสิกรรมให้นะ
อันนี้คือความคืบหน้าทั้งหมดจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
คลายคดีได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ